ตลอดตลาด
ตลาดมาแล้วจ้าได้เวลาเช็คราคาสินค้ากันแล้วค่ะ
คุณผู้ชมดูสิว่าช่วงสงกรานแบบนี้ราคาจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะ

หมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่เจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟองนะคะ
ราคาเนื้อสัตว์ยังคงที่อยู่นะ
มาดูกันที่ราคาของผักกันหน่อย
หล่ำปลีเขียวสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ใบกะเพราค่ะสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
ใบโหระพาขึ้นเป็นหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
เทียมไทยแกะกลีบอยู่ที่ห้าสิบสองบาทต่อกิโลกรัมเท่าเดิมนะคะ